คุณผู้ชมคะคดีน้องชมพู่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
แล้วก็ถามถึงว่าตามเรื่องนี้อยู่ตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่
ทีมข่าวของเราก็เกาะติดให้นะคะน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหาร
หายตัวไปจากบ้านถูกพบเป็นศพเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
คดีนี้นะคะในส่วนของคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังต้องรอหลักฐานเพิ่ม ตอนนี้สอบปากคำคนในหมู่บ้านทุกคน ครับ
ทุกบ้านคือบ้านทุกหลังสอบปากคำหมดแล้วนะคะ
แล้วก็เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ที่พบที่หลักฐานทางคดีนะคะ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณนฤทธบุญนิ่มยังอยู่ในพื้นที่
ไปคุยกับหมอธรรมหมอธรรมท่านนี้เคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราหลายเรื่อง
ครับแล้วเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับเรื่องของความเชื่อจากหลายหลายคนที่มาให้ข้อมูลนะคะ
คือหมอธรรมให้ข้อมูลจนถึงขั้นที่ว่าพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ที่ไม่เคยเชื่อ
ศัยศาสตร์เรื่องของคลังเรื่องการไหว้การอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่
พ่อแม่ก็เชื่อนะก็ไปทำตามที่หมอทำแนะนำเลยนะ ก็ไปไหว้สารหลักบ้านมาแล้ว
ต้องใช่ค่ะคือหมอธรรมเนี่ยเคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าวิญญาณของน้องชมพู่ยังอยู่บนภูเขามีผีสามตนที่ฝ่ายคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุมีสองคนครับฝ่ายคนก่อเหตุเขาใช้วิชามนต์ดำปลุกผีมา
ให้เฝ้าดวงวิญญาณของน้องชมพู่ หมอธรรมแนะนำพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
จุดทูบเก้าดอกถวายขันห้าบูชาสารหลักบ้านให้ช่วยเปิดทางให้เจอหลักฐาน
ซึ่งเมื่อวานนี้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ทำตามคำแนะนำไปแล้วนะคะ
วันนี้หมอธรรมก็เลยบอกกับคุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราว่า ได้นั่งยาน
ให้ภูมิเจ้าที่สองตนของตัวเองที่เป็นเด็กชายกับเด็กหญิงผูกจุก
ไปช่วยดูบนภูเขาให้ เห็นว่าดวงวิญญาณของน้องชมพู่ยังอยู่บนภูเขา
ครับ ตรงกอไม้ไผ่ มีผีสามตนเฝ้าอยู่เหมือนเดิม
ยังไม่ยอมปล่อยดวงวิญญาณของน้องอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณด้วยนะคะเป็นข้อมูลของหมอธรรมตาทิพย์
คนในพื้นที่เขาบอกว่าเป็นคนที่เขาเชื่อถือแล้วก็นับถือกันนะคะ
หมอธรรมบอกว่า เสื้อผ้าของน้องชมพู่เนี่ยนะ
ก็ยังอยู่บริเวณหน้าถ้ำบนภูเหล็กไฟ อยู่ใกล้ๆกับต้นป๋อกับต้นงิ้ว
ไปใกล้ใกล้จะมีบ่อน้ำมีไม้ไผ่ถูกหินถูกดินทับอยู่
มองเห็นยาก หากตรงจุดแรกหาไม่เจอ ให้ไปหาจุดที่สอง
นี่นะคะเราทำตามแผนผังให้ดูแบบนี้นะคะครับ
จุดที่สองก็คือจุดที่พบศพของน้องชมพู่อะค่ะ
หมอธรรมบอกว่าให้เดินลงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สามร้อยเมตร
ตามภาพนี้นะคะจะอยู่ใต้กอไม้หรือใต้โพรงดิน

หมอธรรมบอกว่ามีคนไปจุดที่มีเสื้อของน้องชมพู่ทิ้งเอาไว้
มีคนไปถึงจุดนั้นแล้ว แต่ไม่เจอ
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แล้วจะยังไม่เจอด้วย
เพราะฝ่ายคนร้ายที่ก่อเหตุใช้วิชามนต์ดำอำพรางตาทุกคนเอาไว้
ภูมิเจ้าที่ที่เห็นใจ อาจจะโดนบันดาลให้หาเจอ สู้
ถ้าพยายามให้มากขึ้นกว่านี้ ภูมิเจ้าที่รับรู้แล้ว ครับ
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เปิดทางให้ทำให้หลักฐานสำคัญ
เสื้อของน้องชมพู่จนถึงณวันนี้ก็ยังไม่เจอค่ะ
อืม พอพอพอพอเด้อ ก็ไปถึงแล้วนี่หว่า
ไปไปมันมันมันมันอยู่ตรงจุดที่สาม

มีภูมิบังตา

เพราะว่าโคนมันถมหมดแล้ว

มันจะอยู่ใต้ดิน
ไม่รู้ว่าไอ้หน้าถ้ำหรือว่าอะไรนะ

โอ้ยากยากยากยากยากยาก

หมอธรรมก็ยังยืนยันว่าค่อนข้างยาก

ว่าทำไมจนถึงวินาทีนี้

ยังไม่เจอเสื้อน้องชมพู่เลยนะคะ ครับ
ทีมข่าวก็ถาม
นางเสร็จลาโพหรือแม่เบิ้มอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพี่สาวของภรรยาหมอธรรม
เป็นชาวบ้านที่บ้านกกตูมนี่แหละค่ะครับ

เช้าวันนี้หมอธรรมมาคุยด้วย
บอกว่าฝันเห็นวัวตัวนึงไม่เห็นเจ้าของ
ถูกผูกไว้กับหลักไม้กลางทุ่งนาครับ

เดินพันหลักที่ผูกไว้
จนเชือกสั้นลงสั้นลงเรื่อย
แล้วไปติดกับหลักไปไหนไม่ได้
แม่เบิ้มบอกว่าฟังแบบนี้เลยตีความ

ภูมิเจ้าที่พยายามจะมาบอกหมอธรรมว่า
หนทางในการจับคนร้าย
ยากลำบากและอีกนานกว่าจะจับได้
เหมือนกับวัวที่เดินพันหลักไปเรื่อย
ยิ่งเดินก็ยิ่งไม่เจอ

เหมือนกับตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามเดินหน้าหาคนร้าย
แต่หนทางมันแคบลงเรื่อย
ความฝันอาจจะตีความได้แบบนี้

เบิ้มบอกว่าตอนนี้ก็กี่วันแล้วล่ะ

ทำไมยังหาหลักฐานสำคัญซึ่งก็คือเสื้อของน้องชมพู่ไม่เจอ
ทั้งทั้งที่ตัวคนในพื้นที่เอง
หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เอง
ก็บอกว่าคนก่อเหตุก็เป็นคนใกล้ตัวนี่แหละ

ทำเนียนไม่กล้าหนีไปไหนอะไรแบบนี้
กลายเป็นว่าทุกวันนี้คนในพื้นที่เองก็หวาดกลัว
เพราะคนร้ายยังลอยนวลอยู่แล้วก็ยังจับไม่ได้
ส่วนตัวของแม่ก็พูดว่า
ปัญหานี้ก็ลำบากมาก
หรือว่ามีอะไรปิดบังปกปิดไว้อยู่

ยิ่งเดินก็ยิ่งเข้าก็ยิ่งแคบเข้าแคบเข้า

ก็ไอ้นั่นและไอ้นี่นะก็กลัวอยู่ ทุกวันนี้ก็เอาลูกนอนก็กลัว ลูกกลัวแม้แต่แม่ไปไล่คนเดียวแม่ก็กลัว ก็นี่แหละฮะทุกคนก็ คิดอยู่ตรงกันนะนะ เออว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ ค่ะ
พาไปแล้วทำร้ายยัง ไง แล้วทำไมถึงไม่ เจอตัวสักที แต่เป็น ก้อนหินเพราะว่า อยู่ บนเขานะ ใช่
ตอนนี้ก็สแกนหาแบบแทบจะพลิกแผ่นดินหาแล้วที่บ้านกกอก
วันนี้ตำรวจก็มีประชุมความคืบหน้าคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ความว่ายังไงบ้างเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่านี่ฮะภาพนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ช่างภาพของเราด้วยนะผู้ช่วยช่างภาพด้วย
ไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเจ้าของพื้นที่สามนายด้วยกัน
พื้นที่ป่าแถวนี้ลองไปตามสิ่งที่หมอทำ
หรือว่าหมอดูตาทิพย์ที่คุยเมื่อสักครู่นี้
ที่คุณเขียนมาสอนบอกมีอยู่สองสามทางใช่ไหม ที่ว่าเสื้อน้องชมพู่อาจจะไปอยู่แถวนั้นเนี่ยนะครับ
ลองไปดูหน่อยว่าเออมันจะมีร่องรอยไหม
เผื่อจะเจอขึ้นมาจะได้เป็นความคืบหน้าของคดีไปเลยนะครับ
จุดแรกนะครับที่คุณนฤทธิ์ไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะฮะ
เราได้รับอนุญาตเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ

จุดแรกที่ไปเป็นจุดที่หมอธรรมนั่งยานแล้วบอกว่า
ให้ไปลองหาในจุดที่พบศพน้องชมพู่นั่นแหละ
คุณนฤทธิ์ก็เปิดคลิปที่หมอธรรมบอกให้กับเจ้าหน้าที่ดู
เพื่อจะดูว่าเออพิกัดเสื้ออยู่ตรงไหน
เนี่ยฮะว่าหมอธรรมบอกว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ตามคำบอกของหมอธรรมเนี่ยบอกว่า
จุดที่พบศพของน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟ
แล้วให้ไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งอยู่ห่างจากศพของน้องประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ไปทางนั้นหากไปเจอโพรงไม้หรือมีช่องหรือมีรูตรงไหนเนี่ย
ก็ให้ลองไปดู นี่นะฮะทันทีที่ดูคลิปจบครับ ค่ะ
คุณนฤทธิ์กับเจ้าหน้าที่ก็ไปเลยฮะ
ก็ลองไปดูตามทิศนั้นนะ
แล้วก็หาโพรงไม้ที่หมอธรรมบอกคนร้ายอาจจะยัดเสื้อของน้องชมพู่เอาไว้ก็ได้
เจอโพรงไม้จริงอะ เห็นไหมเจอโพรงไม้จริงนะครับ
แต่ไม่ได้มีโพรงเดียวฮะสี่ห้าโพรงครับ
ก็ลองใช้ไม้แห่เอามือล้วงเนี่ยฮะเพื่อจะดูเนี่ย
เพื่อจะเจอเสื้อของน้องชมพู่ที่ตอนนี้ยังหาไม่เจอ
โพรงก็ตื้นบางโพรงก็ลึกพอสมควร
คือถามว่าเหมาะแก่การซ่อนสิ่งของอะไรพวกนี้ไหม

เป็นไปได้ถ้าเข้าไปลึกหรืออะไรแบบนี้
นี่นะฮะเราก็พยายามนะครับในการที่จะหานะ
รวมทั้งจุดที่เป็นทิศทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือก็มีพงหญ้าขึ้นสูงด้วย

มาหาของป่าเจ้าหน้าที่บอกแถวนี้ก็ไม่มา

ก็พยายามใช้ไม้กระทุ้งเข้าไปดูข้างในที่มันลึกเอื้อมมือไม่ถึง

ทั้งแห่ทั้งล้วงบางช่วงนี่

แต่สุดท้ายยังไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้โพรงลึกไหมครับพี่ ก็ประมาณเม็ดนึงครับ
หนึ่งเม็ด ครับ ครับคือพยายามหา ตามที่หมอทำบอกใช่ไหมฮะ
ครับตามที่หมอทำบอกว่าไม้ล้มไม้โค่น อืมครับพี่
เขาอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับระหว่างทางมันก็ต้องผ่านซอกเขานะ
สูงชันอันตราย โหดหินก็เยอะนี่ฮะนฤทธิ์เลือดเลย
เพราะว่าเดินเดินไปเหยียบหินพลาด ค่ะ หัวเข่ากระแทกกับหินนะฮะ
แล้วมันคมครับบาดจนได้เลือดฮะนี่ยังไม่ทันถึงถ้ำเลยนะฤทธิ์
เลือดซะแล้ว ทางเจ้าหน้าที่อุทยานท่านก็บอกว่า
ไหวไหมไม่ไหวก็กลับก็ได้นะแต่นาริสบอกไม่เป็นไร
เพื่อแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์เดี๋ยวผมจะไปดูให้ได้
ที่ถ้ำแถวนั้นจะมีเสื้อน้องชมพู่ไหมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนก็เลยนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เด็ดใบสาบเสือ ใบสาบเสือที่ขึ้นอยู่ในป่าเนี่ยคุณเขียนมาสอน
นี่ไงโปะแผลไปเลย เจ้าหน้าที่บอกว่ามีสรรพคุณห้ามเลือด
ค่ะนี่ฮะอ่าก็ห้ามเลือดเอาไว้ ปรากฏว่าโปะโปะไปเลือดหยุดจริง
นี่ฮะ สรรพคุณดีจริง เจ้าหน้าที่บอกเห็นไหมนาริสพี่บอกแล้ว
ใบสาบเสือเนี่ยช่วยได้ ค่ะคือเจ้าหน้าที่ต้องเดินลุยป่ากันบ่อย
เขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วแหละว่าอะไรใช้ได้บ้าง แต่นาริสบอก
ผมอุดไว้เยอะฮะ ยัดเข้าไปแน่นมาก แต่นี่เป็นสมุนไพรเห็นไหม
ห้ามเลือดนะครับ ก็เดินไปต่อครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรจริงนะครับจากจุดที่คนร้ายทิ้งศพน้องชมพู่เอาไว้นะครับ
ไปเจอถ้ำจริงจริงค่ะนี่ฮะเป็นถ้ำตามคำบอกของหมอธรรม
บอกว่าข้างบนเนี่ยมันมีถ้ำแล้วที่ถ้ำจะมีต้นงิ้วต้นไผ่
มีแอ่งน้ำให้ลองไปสังเกตดูแล้วค้นหารอบ
ก็เดินสำรวจนะฮะตรวจสอบในถ้ำแห่งนี้ ได้อยู่
ไปเจอกองฟืนที่มีคนก่อไว้หน้าปากถ้ำ แต่เจ้าหน้าที่อุทยานท่านบอกว่า
ดูแล้วมันคงจะนานแล้วล่ะกองฟืนกองเนี้ยคงจะเป็นใครขึ้นมา
มาหาของป่าชาวโบ้งชาวบ้านมาดูแล้วไม่ใช่ช่วงเวลา
ไปเจอโพรงถ้ำขนาดใหญ่อีกนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปอีกประมาณสามสิบเมตร
ข้างในก็สูงสักประมาณสองเมตรคือถึงแม้จะไม่สูงมาก
แต่คนก็ยืนได้ สูงสองเมตรคนก็ยืนได้สบายอะนะ
แต่ถ้าหากจะนอนพักเนี่ยอันนี้ลำบากเพราะว่าแมลงมันเยอะนะ
มีไข่ตุ๊กแกอยู่ด้วย ข้าง ข้างใน
ถามว่าถ้าคนร้าย
ลงมือกับน้องชมพู่แล้วทิ้งศพเอาไว้แล้วขึ้นมาต่อมาที่ถ้ำแห่งนี้

หรือว่าอยู่ระแวกแถวนี้มันเป็นไปได้ไหม
มันก็เป็นไปได้แล้วแหละถ้าจะมาซ่อนตัวอยู่นะครับ
ทีมข่าวเราก็สอบถามเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับบอกว่าเคยผ่านมาพื้นที่ตรงนี้นะ
แต่ไม่เคยเข้ามาในถ้ำไม่เคยคิดเหมือนกันว่าดูจากข้างนอกแล้วเข้ามาข้างในมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้
เพราะปากถ้ำมันไม่ใหญ่มากด้านในเนี่ยถือว่าคนสามารถอยู่หรือว่าหลบซ่อนตัวหรือว่าพักได้แบบสบาย อื
แล้วเส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาผ่านมาใช้หาของป่าอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีถ้ำขนาดนี้นะฮะชาวบ้านก็อาจจะไม่เคยเข้าด้วยซ้ำ
เพราะว่าข้างนอกมันไม่ได้ใหญ่มากปากถ้ำ

ไม่รู้ครับรู้แต่มันเป็นถ้ำตื้นแต่ว่ามันไม่ได้เข้าไปดูครับ
เจอศพของน้องชมพู่กับจุดเนี้ยห่างกันประมาณกี่เท่าไหร่ฮะ

เป็นไปได้ไหมครับที่คนร้ายจะก่อเหตุแล้วมันหลบพักค้างแรมที่นี่ก่อนแล้วก็ค่อยลงจากเขา
ก็ไม่มั่นใจครับตัวนี้เพราะว่ามันระยะห่าง หนึ่งกิโลก็ลำบากอยู่เส้นทางมันขึ้นมาลำบากครับ
แต่ถ้าถามว่ามามานอนพักได้มันสามารถนอนได้

เห็นร่องรอยตรงไม้ด้วยอะฮะคืออันนี้คือเราเราบอกได้ไหมครับว่าไกลมันนานหรือยังอะไรยังไง
ก็นานแล้วครับตัวนี้ครับ อาจจะ

ใช่ครับ ครับ ไม่ใช่ของคนร้ายอะไรยังไงใช่ไหมครับ

เอาเป็นว่าจุดนี้เราก็ยังไม่เจอ
แต่เราก็หาแบบที่เราลองไปสำรวจนะครับคร่าวนะเราก็ไม่ได้หาด้วยวิธีทางหลักแบบถูกต้องของทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่หมอธรรมบอกว่าถ้าโพรงไม้ไม่มีถ้ำไม่มี
ถ้าหากถัดจากถ้ำขึ้นไปเนี่ยข้างบนอีกร้อยเมตรเนี่ยจะมีแหล่งน้ำ

คุณนฤทธิ์ก็เอาไปดูหน่อยไหนมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ขึ้นไปอีกร้อยเมตรครับห่างจากถ้ำขึ้นไปข้างบน
มีแหล่งน้ำจริงนะครับท่านผู้ชมครับเออมีแหล่งน้ำฮะ ลักษณะเป็นหลุมลึกประมาณเท่าหัวเข่า
แย่จิ้มลงไปดูอะ เผื่อจะเจออะไรบ้าง เนี่ยฮะ แต่ก็ยังไม่เจออะไร เนี่ยฮะก็ทำทุกหลุมฮะ
แต่ถามว่าถ้าเจอลักษณะหลุมแบบนี้นะ มันคงไม่ได้มีแค่นี้ในอุทยานแห่งชาติ
ภูผายนหรือว่าพื้นที่ภูเหล็กไฟตรงที่พบศพของน้องชมพู่อะนะ ถ้าคนร้ายมันจะซ่อนจริงๆเนี่ยไหม
พื้นที่มันเยอะมากนะ เราก็พยายามมองหาอีกจุดหนึ่ง ใช่
เพราะว่าหมอธรรมเขาบอกว่าแถวถ้ำใหญ่เนี่ยมีต้นงิ้ว เออเจอจริง
ที่อุทยานแห่งชาติภูผายนบอกว่าเนี่ยแหละต้นงิ้วอยู่ด้านบนของปากถ้ำนะ
ก็พยายามหาหลุมหรือว่าซอกหินแถวนี้จุดที่เป็นแปลก
ที่อาจจะซุกซ่อนหลักฐานอะไรได้แต่ก็ยังไม่เจอพิรุธอะไร
สรุปนะครับเส้นทางบนภูเหล็กไฟที่คุณนฤทธิ์เดินไปสำรวจวันนี้นะครับ
ซึ่งเราเคยใช้แอปพลิเคชันนับก้าวว่าระยะทางจากบ้านของน้องชมพู่ที่หายตัวไปเนี่ย
มาถึงจุดพบศพก็ห่างกัน หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
เส้นทางจากจุดพบศพน้องชมพู่ไปถึงถ้ำใหญ่เนี่ยขึ้นไปข้างบน อีกหนึ่งกิโลเมตร
ขากลับเนี่ยต้องกลับอีกทางนึงนะไม่ได้ผ่านจุดพบศพนะครับ
พบว่าระยะทางถ้ำใหญ่ถึงบ้านน้องชมพู่เนี่ยจะสองกิโลเมตร
ก็ขากลับนี่จะใกล้กว่าถ้ามาอีกทางหนึ่งเนี่ยจะแค่สองกิโลเมตร
แต่ถ้ามาจากบ้านแล้วผ่านภูเหล็กไฟเนี่ยจะรวมแล้วก็ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร
ก่อนที่คุณนฤทธิ์กับทีมข่าวของเราจะกลับนะครับ
คุณนฤทธิ์บอกว่าไปสังเกตเห็นไม้ลักษณะแปลกติดอยู่กับถ้ำแห่งนี้นะฮะ
รูปร่างแปลกตา เนี่ยฮะดูไปเหมือนกับ หน้าของมนุษย์ต่างดาว
หรือว่าหน้าคนเนี่ยเห็นไหมเหมือนมีตาปูดปูดขึ้นมาใช่ไหมมีหน้าคนอย่างเงี้ย
มันไม่เหมือนท่อนไม้หรือว่ากิ่งไม้ทั่วไปเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเออนะ
คุณนฤทธิ์บอกว่าเดินลงกลับไปหาชาวบ้านในพื้นที่เอาภาพให้ดู
ชาวบ้านบอกว่าสงสัยจะเป็นต้นไม้ของพูดผีปีศาจที่เฝ้าดูแลถ้ำแห่งนี้ก็เป็นได้ ค่ะ
นาริสก็เลย จิตใจไม่ค่อยดีเออนี่ฮะ
ส่วนเรื่องงูเรื่องนกฮูกนะครับ
ที่หมอธรรมบอกว่าเออถ้าเกิด เดินพื้นที่สำรวจหาหลักฐานน้องชมพู่เจองูเจอนกฮูกอย่าไปกลัว
ให้เดินตามไปเขาจะมาพาไปหาหลักฐาน
วันนี้ไม่มีมาเลยฮะ ไม่เจองูกับนกฮูกเลย ค่ะ
แต่ถ้านาริสเจองูแล้วเดินตามก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ

ใช่ไงเจองูแล้วเดินตามงู

เอาเป็นว่าเราก็ลองพยายามสำรวจพื้นที่ดู
อย่างน้อยก็จะเห็นในมุมเนี้ยว่าที่ว่าโอ้โห
จะยี่สิบวันแล้วทำไมหลักฐานยังหาเพิ่มเติมมากกว่านี้ไม่ได้
จริงแล้วพื้นที่มันโอ้โห ลึกลับซับซ้อนแล้วก็กว้างใหญ่ภายศาลมาก
ใช่ค่ะก็ทีมข่าวของเราก็เดินตามตามคำแนะนำของหมอธรรมอะนะ ครับ
แต่คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความมาบอกว่าก็อาจจะด้วยความที่หมอธรรมตาทิพย์
เป็นคนในพื้นที่ก็อาจจะเคยเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้
ก็เลยรู้ว่าจุดไหนจุดไหนมีอะไรอยู่บ้างอะไรแบบนี้

เจอถ้ำเดินไปเจอแอ่งน้ำอะไรแบบนี้

ก็อยู่กับความเชื่อส่วน บุคคลแล้วล่ะครับ ถูกต้อง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านของน้องชมพู่อีกรอบหนึ่งนะคะ
จะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
แต่ก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นไปเจอผู้หญิงคนนึง
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาดูข่าวอ่า
เขาเห็นข่าวติดตามข่าวน้องชมพู่
เขาเป็นชาวลาวนะครอบครัวเขาอยู่ที่สกลนคร
เขาเลยตัดสินใจมาที่บ้านน้องชมพู่
มาที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงเนี่ย
ครับเพราะพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เธอเคารพนับถือมาก
บอกเธอว่าไปไปช่วยไปช่วยหาเสื้อน้องชมพู่
อ๋อเหรอ เธอก็เลยมาค่ะ ขอเรียกเธอว่านางสาวฟ้านะคะ
ครับเธอบอกว่าพระอาจารย์ท่านนี้บอกเธอว่า
เสื้อของน้องชมพู่ยังอยู่บนภูเหล็กไฟ
ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่ ลงมาทางด้านล่าง
ประมาณหกร้อยเมตรครับเสื้อตัวนี้
อยู่ระหว่างต้นไม้สองต้น เสื้อถูกเสียบอยู่บนกิ่งไม้ อืม
ครับ คนที่ฆ่าน้องชมพู่พระอาจารย์ท่านนี้บอกว่าเป็นผู้ชาย
ก่อเหตุคนเดียว อายุประมาณสามสิบต้นต้น อืม
ผู้ชายคนนี้ออกแนวโรคจิตมีอาการทางประสาทนิดๆเพราะเสพยาเสพติด
คนร้ายเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับบ้านของน้องชมพู่นี่แหละครับ
และตอนนี้ก็ยังไม่ได้หนีไปไหนวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่คุมเข้มหมู่บ้านนี้อยู่ ผู้ต้องสงสัยก็เลยยังไม่กล้าออกจากพื้นที่
เพราะถ้าออกไปอาจจะมีพิรุษ ส่วนสาเหตุไม่ได้มีเหตุจูงใจอะไรซับซ้อน
คนร้ายอาจจะเกิดอาการหลอนเสพยามากเกินไปก็เลยก่อเหตุขึ้น
ยืนยันว่าจับคนร้ายได้แน่นอนนางสาวฟ้าบอกนะคะ
บอกว่าพระอาจารย์บอกไว้แบบนี้เธอถึงขั้นต้องเดินทางมาที่บ้านของพ่อแม่น้องชมพู่
อาจารย์เพิ่งบอกว่าคนที่ทำนะคนอยู่ในบ้านนี้มันเป็นคนที่วัยคนที่ประมาณสามสิบกว่าปี
เป็นคนที่มันเป็นโรคจิตบ่ค่อยเต็มปานใดเป็นคนที่มันว่าไปก็คือเสพยามานะลูก
แต่คนเดียว อาจารย์เพิ่นเว้านะ แต่ก็น่าจะได้อยู่ดอกมันอยู่ในนี้แหละมันบ่ได้ไปทางใดลูก
มาคืออยากมาดูแลไม่ได้คนรู้จักกันหรอก เออไม่ได้คนรู้จักกันแล้วก็บ้านก็ไม่รู้ก็พาพ่อมา
ทีนี้ค่ะขอสรุปข้อมูลจากทางตำรวจนะคะ
ตั้งแต่ต้นจนถึงขณะนี้ข้อมูลที่ตำรวจบอกว่ามีน้ำหนัก
อยู่ระหว่างการคลี่คลายคดีของน้องชมพู่
ตามที่เราเคยนำเสนอไปจนถึงณวินาทีนี้สรุปก็คือ
มีผู้ต้องสงสัยเจ็ดคนนะคะ
นายสมคิด นายริน นายเฉลิม นายเต้ย นายสมบัติ นายวา และนายแอ๋ม
ทั้งหมดเป็นชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันกับน้องชมพู่
บ้านของเจ็ดผู้ต้องสงสัย ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องสงสัยทั้งเจ็ดคนเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ตีวงแคบลงมาเหลือผู้ต้องสงสัยสองคนหลัก
แต่ทุกคนตำรวจบอกว่ายังแขวนเอาไว้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ครับ
มีการนำตัวพ่อของน้องอาชิที่เป็นเจ้าของรถแบ็คโฮที่เป็นหลักฐานใหม่ล่าสุดนะคะ
ไปสอบปากคำนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
ตำรวจนำตัวน้องชายของพ่อน้องชมพู่ที่ชื่อว่าในกายไปสอบปากคำเพิ่มด้วยเมื่อวานค่ะ
อันนี้คือเพิ่มเติมขึ้นมานะคะน้องชายของพ่อน้องชมพู่ชื่อว่าในกาย
แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะคะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะ
ถ้านำข้อมูลจากทางตำรวจทั้งหมด และข้อมูลจากนางสาวฟ้า
สาวชาวลาวที่บอกว่าพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่นับถือให้ข้อมูลเอาไว้เนี่ย
ลองมาเทียบเคียงกันดู ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดที่ตำรวจสอบปากคำไปเนี่ยนะคะ ครับ
ถ้าถามว่ามีใครมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดไหมมีใครที่อายุประมาณสามสิบต้น
ตามข้อมูลที่นางสาวฟ้าให้ไว้ไหมมันก็มีแหละอืม
แต่ทีมข่าวของเราขอไม่สรุปตีความแบบนั้นเดี๋ยวจะเป็นการปรักปรำผู้ต้องสงสัยมากเกินไป
เพราะเป็นเพียงข้อมูลของนางสาวฟ้าที่บอกว่าพระอาจารย์ที่นับถือให้มา
อาจารย์ท่านไหนก็ยังไม่รู้เลยครับก็เลยขอทิ้งเอาไว้แค่นี้ก่อน

ยังไงก็ต้องรอฟังจากทางตำรวจนะนะ

เรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะหลักฐานต่าง
เอาเป็นว่าตอนนี้มีแต่ผู้ต้องสงสัยนะฮะ

แล้วความจริงตำรวจบอกว่าก็สอบปากคำหรือว่าขอข้อมูลนะนะ
คือถ้าบอกว่าสอบปากคำนี่มันก็ดูน่ากลัวทางคดี
เอาเป็นว่าก็ไปสอบถามขอข้อมูลหมดอะแทบทั้งหมู่บ้านแล้วอะ
ใช่บอกทั้งหมู่บ้านทุกบ้านทุกคนจริงนะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรออกมานะครับ
เดี๋ยวถ้ามีเรื่องของการประชุมของตำรวจอะไรยังไงเนี่ย

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่นะฮะ
คุณแม่ก็คือนางสาวิตรีวงศรีชาเนี่ยแม่บอกว่าตอนนี้มีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าก็มีหลายคนที่หวังดีกับทางครอบครัวในการช่วยกันตามหาคนที่ทำร้ายน้องชมพู่นะครับ
ก็จะมีทั้งหมอดูหมอธรรมหรือว่าพระก็แล้วแต่นะครับ
บางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่ได้รู้จักมาก่อน ก็เข้ามาแสดงความช่วยเหลือแสดงความห่วงใย
บอกว่าก็รู้สึกดีก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจนะครับ
ตอนนี้ อยากจะเจอที่สุดก็คือเสื้อของลูกสาวนะฮะเสื้อของน้องชมพู่ที่ใส่ไปวันหายตัวเนี่ย
ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยเจ้าหน้าที่ก็ยังหาไม่เจอ
เนี่ยฮะแววตาของคุณแม่ฮะแม้จะมีกำลังใจมากขึ้นแต่ว่าก็ยังเป็นห่วงเรื่องคดีอะ
ถึงแม้ตอนนี้ลูกสาวจะชาปนกิจศพไปแล้วนะครับ
เรื่องที่ว่าใครเป็นคนร้ายนะครับแม่บอกว่าแม่กับพ่อก็ยังมืดแปดด้าน
ไม่รู้จริงว่าเป็นใครไม่รู้จะสงสัยใคร แต่แม่ก็นั่งคิดนอนคิดตามภาษาชาวบ้านนะ
ก็คิดอยู่ว่าเป็นไปได้อยู่สองอย่างไหมคือคนที่พาตัวน้องชมพู่ออกไป
อาจจะเป็นคนที่จิตไม่ปกติหรือว่าเสพยาเสพติด
อย่างที่สองก็คือคนที่พาน้องชมพู่ออกไปเนี่ย
อาจจะหวังเอาน้องไปทำพิธีทางศัยยศาสตร์อะไรบางอย่าง
เพราะว่าอาจจะเป็นแบบต้องการเด็กผู้หญิงอายุประมาณสามขวบอะไรอย่างนี้
แล้วเสื้อของน้องชมพู่ที่ใส่ก็หายไปด้วยอาจเป็นไปได้ว่าคนคนนั้น
เอาเสื้อของน้องไปทำพิธีทางศัยศาสตร์หรือว่ามนต์ดำต่อ
แม่บอกว่านิสัยของน้องชมพู่เวลาเจอคนแปลกหน้าเนี่ย
ยืนยันว่ายังไงลูกสาวไม่เข้าหาเลยนะ
แล้วจะดุใส่ด้วยซ้ำไปก็ดุแบบเด็กนะเวลามีคนแปลกหน้ามา
ถ้าคนร้ายเป็นคนแปลกหน้าจริงเนี่ย
แล้วลูกสาวไปด้วยต้องมีอะไรมาดึงความสนใจให้ลูกตามไปแน่
หรือถ้าคิดแบบบ้านเลยแม่บอกเอาคิดแบบไปทางแนวอีกแนวหนึ่งเลยนะ
ไม่ใช่แนวทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นไปได้ไหม
คนร้ายจะใช้คาถาสะกดจิตใช้มนต์สะกดให้ลูกสาวเนี่ยไม่ร้อง

เขาน่ะตั้งใจมาหาให้เลย ไปดูด้วยตัวเองว่ามันหนทางมันยากลำบาก

พอแกขึ้นไปแล้วมันป่ามันโดนเหยียบโดนย่ำค่ะ ก็เลยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบเรื่องของศัยศาสตร์จริงมันก็น่าจะใช่
ถ้าให้เราคิดจากคนอีสานบ้านนอกเนอะ
ก็น่าจะมีอะไรที่แบบว่าบ่งบอกถึงตัวคนร้ายในเสื้อนั้นน่ะ
มันถึงได้สำคัญกับคนร้ายมากนัก อย่างกางเกงยังทิ้งไว้เลยแล้วเสื้อ
ทำไมถึงเอาไปมันมันน่าจะบอกตัวตนได้ว่าคุณคือคนร้ายก็
คิดอยู่ส่วนนึงแล้วก็คิดว่า มีคนเสพยาจนหลอน แล้วก็อาจจะมี
แบบว่า เหมือน พวกสติไม่เต็มบาทอะไรพวกนั้นนะคะคิดไปทั่วแหละ
คือหรือไม่ก็ต้องแบบจับเด็กแล้วก็ปิดปากแล้วก็อุ้มไปเลยอย่างนั้น
ใช่ไหมถ้าไม่ใช่คนรู้จักนะใช่คือก็เข้าใจคุณพ่อคุณแม่น้อง
ชมพู่นะก็พยายามคิดอะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุมันยังไง
พาน้องไปได้ยังไงคือทุกทางอะ ก็เหมือนที่แม่บอกอะแม่กับพ่อ
ก็มืดแปดด้าน คิดไม่ออกจริงนะ คุณแม่ของน้องชมพู่ จริงจริง
บอกว่าตอนนี้ก็ ถ้าเกิดจะไปทางความเชื่อเนี่ยนะ ก็มีความหวัง
อยู่ว่าวันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยครับทุกผู้ชมครับวันพรุ่งนี้
วันศุกร์เนี่ยฮะจะตรงกับวันพระ แม่บอกว่าดูปฏิทินแล้วนะครับ
ขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ด หวังว่าจะมีนัยยะสำคัญหรือว่ามีสัญญาณ
สำคัญที่ทำให้พบหลักฐานสำคัญในการจับคนร้ายที่ทำร้าย
ลูกสาวได้นะครับเพราะเมื่อสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาวันเจอศพ
น้องชมพู่เนี่ยตอนนั้นตรงกับวันพระเหมือนกันแรมแปดค่ำ
เดือนหก พรุ่งนี้ก็วันพระนะฮะยี่สิบเก้าพฤษภาคมขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ด แม่บอก
ว่าก็หวังว่าจะมีปฏิหารนะ ทำให้เจอหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับ
คนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวจนเสียชีวิต ค่ะคุณผู้ชมคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้เรื่องของรอยเท้าเด็กที่คาดว่าเป็น
รอยเท้าของน้องชมพู่อะค่ะ คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราได้ ครับ
ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนายนภัสสรตะวันคำ
ซึ่งไปช่วยตามหาน้องชมพู่ตั้งแต่หายตัวออกจากบ้านไปในวันที่สอง
ก็คือเมื่อสิบสองพฤษภาคม ออกตามหาร่วมกับชาวบ้านนะคะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งให้ข้อมูลมาว่าหลังจากน้องชมพู่หายไป
ปูพรมค้นหาหลังบ้านของน้องชมพู่ไปทางไร่มันสัมปะหลัง
ทางผ่านขึ้นเขาไปประมาณสักห้าร้อยเมตร
ไปเจอรอยเท้าเด็ก ประมาณสักห้าหกรอย
ครับ ชาวบ้านบอกกันว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของน้องชมพู่อะค่ะ
แต่รอยเท้าเด็กเจอแค่จุดนี้จุดเดียวเลยนะคะคุณผู้ชม
ดังนั้นตอนนี้คาดว่าคนที่พาน้องชมพู่ไป
อาจจะอุ้มน้องชมพู่มาจากบ้าน ระหว่างทางอาจจะเหนื่อย
ปล่อยน้องลง ทำให้เจอรอยเท้าเด็กแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้น
ครับ พอหายเหนื่อยอุ้มน้องชมพู่ต่อ
พาขึ้นไปบนเขาต่อจุดที่เจอรอยเท้าตรงนี้นะคะ
อยู่ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ
ชาวบ้านเขาพามาว่าเป็นร่องรอยจุดสุดท้ายของเด็กนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็แยกย้ายแบ่งกลุ่มกันมา
ส่วนกลุ่มของผมนี่ก็บอกว่า ขอไปดูรอยเท้า
เพื่อจะได้เดินดูให้มันง่ายหน่อยกับการค้นหา
ชาวบ้านเขาก็พามานะครับก็ บริเวณแถวมันมันจะเป็นดินแข็งมันจะไม่เห็น
ตรงไหนที่มันเป็นดินอ่อนดินทรายอย่างนี้ครับ
มันจะอย่างสมมุติว่าเราเหยียบปุ๊บมันก็จะเห็นอย่างนี้
มันก็โผล่ขึ้นไม่ไม่มากแต่ให้รู้ว่ามีรอย
รอยเท้าเหยียบใส่รองเท้าเด็กนั่นแหละครับ
ข้างรอยเท้าเด็กเห็นมีรอยเท้าผู้ใหญ่ไหมที่มาอยากจะว่ามากับเด็ก
โอ้โหตัวนี้มันเดาไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านเขามาหาล่วงหน้าทั้งวันแล้วครับ
ตัวนี้เยอะเกินแล้ววิเคราะห์ไม่เห็น
มาดูการประชุมของทางตำรวจนะคะ
เพื่อคลี่คลายคดีนี้วันนี้ที่ห้องประชุมแสงสิงแก้วชั้นห้า
ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนี่ค่ะตำรวจประชุมกันนะคะ
พลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมคณะลงพื้นที่มาตามความคืบหน้าคดีนี้
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะตอนนี้สอบปากคำทั้งคนที่รู้จัก
และไม่เคยรู้จักกับน้องชมพู่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วยนะคะ
เป็นร้อยคนค่ะตำรวจใช้คำว่ากว่าร้อยคน
เพื่อหาตัวผู้ต้องสงสัยและตำรวจยังบอกเหมือนเดิม
ว่าไม่มุ่งประเด็นแค่การอนาจารย์ประเด็นเดียวเท่านั้น
ส่งไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
แล้วก็หาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดจากการประชุมของตำรวจนะคะ
ตำรวจก็ยังทำงานทุกวันนะครับยังไม่ได้ทิ้งนะครับคดีนี้
เราก็ตามเหมือนกันนะฮะอย่าเกาะติดตลอดนะครับ